เหล็กน้ำพีอุตรดิตถ์แหล่งแร่เหล็กซึ่งอยู่ในพื้นที่บ้านน้ำพี
ตำบลน้ำพีอำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์
ได้รับการกล่าวขานในเรื่องความแข็งแกร่งและความเหนียวเป็นพิเศษ
โดยเมื่อนำมาตีเป็นดาบในวิถีแบบดั้งเดิมของชาวบ้านน้ำพียิ่งทำให้ชื่อเสียงของเหล็กน้ำพีเป็นที่รู้จัก
รวมถึงคติความเชื่อดั้งเดิมของชาวบ้านน้ำพีที่มีความเชื่อว่า
ผู้ที่ได้ครอบครองเหล็กน้ำพีจะช่วยป้องกันภัยและปัดเป่าจากสิ่งไม่ดีได้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน